เมื่อวานนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ชุมชนบ้านสิงห์ท่าเป็นย่านชุมชนเก่าที่จังหวัดยโสธร
วันนี้ไปดูชุมชนเก่ากันต่อเลยนะคะ ชุมชนจันทบูรณ์ริมแม่น้ำจันทบูรณ์ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะครับ
นายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าองค์การยูเนสโก
ประกาศให้โครงการกิจกรรมสังคมเพื่อการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมและชุมชนบ้านพักประวัติศาสตร์หลวงราชมัยตรีในจังหวัดจันทบุรี
ได้รับรางวัลระดับดีจากการเข้าร่วมโครงการเพื่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกของยูเนสโกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
โครงการดังกล่าวเกิดจากความร่วมมือของคนในชุมชนเองค่ะ เป็นเจ้าของสถานที่หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในการร่วมมือกันอนุรักษ์และก็ฟื้นฟู
สามารถรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชนไว้ได้นี่คือเรื่องสำคัญ
ในด้านมิติทางสังคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจค่ะ
ทั้งนี้โครงการรางวัลเพื่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก
แห่งองค์การยูเนสโกมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะยกย่องบุคคลและโครงการเข้าร่วมมือ
ระหว่างภาครัฐและเอกชน ให้บูรณะปฏิสังขรณ์อาคารและก็สิ่งก่อสร้างต่างๆค่ะ
ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันแล้วนะคะ สิบสี่ ปี
มีโครงการอนุรักษ์ของประเทศไทยที่เคยได้รับรางวัลจากยูเนสโก สิบสอง โครงการ
อาทิโครงการยอดเยี่ยม อนุรักษ์เจดีย์พระประธานของวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารครับ
โครงการอนุรักษ์ชุมชนสามชุกสุพรรณบุรี
ในอนาคตรางวัลนี้จะเป็นแรงผลักดันให้เกิดการตื่นตัว
สำหรับการอนุรักษ์ของชุมชนเมืองเก่าต่อไปค่ะ
น่าเที่ยวเหลือเกินสำหรับชุมชนนี้นะครับ